อีกหนึ่งกรณีตามกันมาตั้งแต่ตีสองวันที่สิบหกพฤษภาคม
กรณีผู้ชายคนหนึ่งนี้นะคะทำร้ายสาวคาราโอเกะ
แล้วก็ตอนนี้ตำรวจตั้งข้อหาทั้งหมดห้าข้อหา

ล่าสุดตำรวจก็นำตัวชายคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ตำรวจสพแม่ม้อจังหวัดลำปางได้คุมตัวนายนิธิเบศยาวุฒิหรือบอล
อายุ ยี่สิบสี่ ปีเสื้อชมพูคนนี้แหละค่ะ
เป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายนางสาววริสราทาแว่นหรือทีมอายุ สามสิบแปด ปี
เธอเป็นพนักงานเสิร์ฟของร้านคาราโอเกะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วก็มีชาวบ้านนี่นะคะ
มาพบเห็นรถจักรยานยนต์ของฝ่ายหญิง
ตกลงไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยสาย
แล้วก็เห็นนางสาววริสราอยู่ในสภาพร่างกายเปลือยเปล่า

เจ้าหน้าที่ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ดำน้ำเพื่อค้นหาร่างกาย
เพราะคิดว่าอาจจะเกิดเหตุร้ายขึ้นมา
ตอนแรกนึกว่าตกน้ำตกท่าจมน้ำจมท่าหรือเปล่า

แล้วพอเปิดไปใต้เบาะก็ไปเจอเอกสาร
ถึงตามไปบอกแม่ของนางสาววริสลานะคะ ค่ะ
ทีนี้พอตำรวจควบคุมตัวได้แล้วก็พาไปทำแผนจุดแรก
ตำรวจนำตัวไปที่ร้านคาราโอเกะนะคะ
ตั้งอยู่ริมถนนสายแม่เมาะผาลาดหมู่หกตำบลแม่เมาะอำเภอแม่เมาะ
เป็นจุดที่ผู้ต้องหามาดื่มสุราภายในร้านกับเพื่อนอีกหนึ่งคน
แล้วก็มีผู้เสียหายมานั่งคุยด้วยคุยกันไปจนร้านปิดนะคะ
แล้วก็ชวนกันไปนั่งดื่มต่อที่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำห้วยสาย
ห่างจากร้านคาราโอเกะประมาณห้าร้อยเมตร
เสร็จแล้วเนี่ยผู้ต้องหาก็จะไปกอดผู้เสียหายแต่ว่าผู้เสียหายเขาไม่ยอม
ผู้ต้องหาก็เลยผลักล้มลงแล้วก็ใช้มือบีบคอชกท้อง
พยายามที่จะต่อยที่ใบหน้าหลายครั้งแล้วก็พยายามกระชากถอดเสื้อผ้าออกด้วย
ผู้เสียหายก็ขัดขืนต่อสู้แล้วก็หลบหนี
ผู้ต้องหาไม่หยุดแค่นั้นนะคะไล่ตามไปแล้วก็ใช้กิ่งไม้เนี่ยฟาดไปที่หลังหลายครั้ง
แล้วก็ไม่แค่นั้นด้วยนะใช้ก้อนหินคว่างปลาไปที่ศีรษะของผู้เสียหาย
ใช้รถจักรยานยนต์พุ่งชนไปอีกอะค่ะโอ้โหทำสารพัดเลยนะ
จนผู้เสียหายเนี่ยสลบไป
หลังจากนั้นผู้ต้องหาก็ขโมยโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็เอารถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายไปทิ้งที่ประตูระบายน้ำจนมีคนไปเห็นนั่นแหละ
และระหว่างที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพแม่ของผู้เสียหายก็มาดูแผนด้วยนะ
ถึงกับแบบทนไม่ไหวอะค่ะร้องไห้ออกมาแล้วก็จะถอดรองเท้าไปตีผู้ต้องหาน่ะ
แต่ตำรวจก็ต้องห้ามเอาไว้ก่อนนะคะ ตอนนั้นน้องทำอะไรน้องทิมอะครับ
พยายามข่มขืนน้องเหรอ แล้วเห็นทำไมปั้มน้องอะครับ ไม่ได้พยายามข่มขืนครับ พอดีว่าเขาจะหนีครับ ครับ ถอดเสื้อผ้าด้วยเหรอ แล้วทำไมต้องเอาทุบหินทุบน้องอะครับ เขา ย่างผมหลายเตียแล้วครับผมจะโดนซ่อมย้อนเขาหลายเตียแล้วครับ แล้วทำไมถอดเสื้อผ้าน้องครับ แล้วปีตัวก็ติดตั้ง

แล้วก็พูดถึงเรื่องเงินที่ตัวผู้ต้องหาไปทวงตังค์
ใช่ค่ะเพราะว่าทวงตังค่ายา
ผู้ต้องหาบอกว่าไม่ได้จะข่มขืนนะแต่ว่าที่ก่อเหตุเนี่ย
เพราะว่าผู้เสียหายเองเนี่ยก็เหมือนจะทำร้ายเขาบ่อยครั้ง
เขาเหมือนทนไม่ได้ค่ะแต่ประเด็นหลักก็คือเนี่ย
เรื่องของค่ายาเสพติดที่ติดกันมาเนี่ยประมาณพันบาท

ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเหตุที่ทนไม่ได้แล้ว

ตำรวจสพแม่เมาะก็เลยแจ้งห้าข้อหานักให้กับนายนิธิเบสนี้
ก็คือพยายามฆ่าพยายามข่มขืน
กระทำอนาจารย์เสพยาเสพติดแล้วก็ลักทรัพย์ด้วย
คือทีนี้มันมีผู้ชายอีกคนนึงที่อยู่กับในบอลด้วยคือในปอน
เขาเป็นรุ่นน้องที่อยู่ด้วยกันในวันเกิดเหตุนะ

ใช่เขาก็บอกว่าช่วงที่ก่อเหตุ
นายบอลกำลังทำร้ายนางสาววริสรา
เนี่ยในปอนพยายามห้ามแต่ในบอลก็ไม่ฟัง
แล้วในปอนรุ่นน้องเนี่ยนะเป็นคนหยิบคัตเตอร์แล้วก็ปลาทิ้ง
ตอนที่ในบอลกำลังจะเอามาใช้ทำร้ายร่างกายนางสาววริสรา
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมแม่ของนางสาววริสราเนี่ย
บอกเลยนะว่าตอนนี้ตัวแม่เป็นห่วงอาการของลูกสาวเหลือเกิน
เจ็บหนักนะตอนที่แม่ไปเจอตอนที่ลูกสาวเปลือยกายล่อนจ้อน
วิ่งขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไปดูบาดแผล
มีบาดแผลที่ศีรษะใบหน้าเป็นบาดแผลยาว
แล้วก็ปากแตกหมดเลยนะฮะ

แม่บอกว่าจำลูกสาวไม่ได้ตอนนั้นคิดว่าเป็นคนสติไม่ดี

ข้างหลังมีแต่รอยเขี้ยนไปหมดเลยนะฮะ
ค่ะพอถามอาการคุณแม่ก็บอกว่าน้อง
น้องยังเพ้อยังละเมออยู่ก็ยังให้การกับตำรวจไม่ได้นะคะ
น่าจะเกิดจากอาการบาดเจ็บหัวแตก

รวมถึงมีแผลที่ปากแล้วตามตัวเนี่ย

เพราะว่าผู้ต้องหาขี่รถจักรยานยนต์ไล่ชนด้วย

ขอให้แบบแช่งตายในคุกเลยขนาดนั้นนะคะ